คุณผู้ชมคะพาไปที่จังหวัดสตูนค่ะ

ลงทะเลไปตำรวจทำยังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพตามนะคะ
นี่ผู้ต้องหากระโดดลงน้ำไปแล้วใช่ไหมคะ

ตำรวจจะยังไงต่อดีจะกระโดดตามไหมหรือจะยังไงดี

สุดท้ายนะตำรวจไทยไม่ยอมแพ้ที่ตามอยู่ด้านหลังคือตำรวจนะคะ
คือน้ำมันไม่ได้ลึกมากพี่อุ๋ยคือเดินพอเดินได้
มันยังไม่ลึกใช่ไหม ใช่พอเดินได้เดินด้วยไหว้ด้วย
คือตามกันไปไล่จับผู้ต้องหาคนนี้ค่ะ

เดี๋ยวแกชักมันเป็นลมมัน นี้ใส่อะ แต่นั้นเลยเนี่ย เออ นี่ไม่เดี๋ยว เออเลยไปเลย
ตำรวจจังหวัดสตูน ค่ะ นี่ผมนึกถึงอะไรรู้ไหมเนี่ย
ผีเสื้อสมุทร พี่อุ๋ยก็แหม คือด้วยความที่น้ำมันไม่ลึกไง
มันเดินเอาก็ได้ จะได้ไม่ต้องไหว้ให้เหนื่อย น้ำมัน
น้ำทะเลมันลงพอดี น้ำลงค่ะเนี่ยคือตำรวจได้รับแจ้ง
ว่ามีคนไปมั่วสุมเสพยาในพื้นที่ตำบลตันหยงโปที่อำเภอเมือง
ก็เลยนำหมายไปไปตรวจค้นที่บ้าน
พอไปถึงมั่วสุมกันจริงตำรวจไปก็กระเจิงกันเลยไง
ก็พยายามจะไปจับนายวรวิทย์อำนาตีอายุสามสิบ
นายดันัยอำมาตีอายุสี่สิบเก้าคนนี้หนีลงทะเลแล้วช่วงน้ำลด

สุดท้ายคือพยายามจะหนีไม่ยอมให้จับอะ

แต่สุดท้ายนี่ไงตำรวจทันนะ
ตามทันพี่อุ๋ยดูภาพสิ จับทัน

ถ้าไม่ทันยังไงจะออกอันดามันไปเลยเหรอ
ก็นำไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกายก็แน่นอน

คนนี้ก็โดนข้อหาเสพยาบ้าทั้งคู่นะคะ
ก็ยอมรับว่ามั่วสุมเสพยากันจริงค่ะ